กลับมาในช่วงนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเราอยู่กันถึง

สวัสดีครบ ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีหมอกุ๊ก ไก่นะคะ หรือว่าพอพาทินีนั่นเอง สวัสดีค่ะหมอั ไก่ค่ะ

ใครที่เปิดร้านขายของไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่อยากจะมีเงินล้าน

สภาพโดยรวมเป็นยังไงครับหมอไก่
เราจะต้องมีวิธีการยังไงฮะ
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องมองสภาพภายนอกร้านก่อน
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้ามาปุ๊บจะเห็นก่อนเลย

ใช่ค่ะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของประตู
ที่เราจะต้องพิจารณา ประตูร้าน

เป็นทางเข้าของลาบเหมือนเวลากินข้าวก็คือเข้าทางปาก

ถ้าสมมติว่าประตูใหญ่พอ

ประตูใหญ่ทำให้ลูกค้าเข้าเอาเข้าเอาเข้าเพียบเลยใช่ค่ะ

สมมุติว่าร้านไหนที่มีประตูเข้าสองประตู
ให้ทำประตูเข้ากว้างแต่ประตูออกให้ทำแคบ
หมายความว่ามีลาบเข้ามาเยอะแต่มีเงินออกไปน้อย
แล้วพูดถึงว่าบางร้านมันอาจจะมีข้อจำกัด
ทางเข้าของเขามันเล็กอยู่แล้วต้องแก้ยังไงดีครับตรง

สิ่งต่อมาที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของตำแหน่งมังกร อ๋อ

ตำแหน่งมังกรคือยังไงคะ
ถ้าสมมติเราอยากจะขายสินค้าอะไร เนี่ยโอ้โหตัวนี้เนี่ยเด็ดมากเลย ค่ะ
อยากจะขายให้วางในตำแหน่งมังกร

เวลาเรามองเข้าไปในร้านนะคะตำแหน่งมังกรจะอยู่ทางด้านขวามือ
ก็คือเราเดินเข้าไปทางร้านทางประตูตำแหน่ง
อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะเรามองเข้าไปตำแหน่งมังกรจะอยู่ทางด้านขวา
แล้วตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับประตูก็คือตำแหน่งหัวมังกร
ขายดีสุดเลยตรงนี้คือปั้งสุดเลย
ก็คือพูดง่ายว่าพอเปิดประตูร้านเข้าไป
มองขวาปุ๊บเจอทันที แล้วจะอยู่ด้านหน้าร้านด้วย ใช่
ใช่ค่ะใช่คือตรงด้านหน้าร้านเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งหัวมังกร

อันนี้ก็ปรับกันไปได้นะคะ
มีเคล็ดลับอีกไหมคะสภาพภายนอกหรือบริเวณต่างต้องดูอะไรยังไงอีกคะ?

ถ้าสมมติว่าแสงสว่างแบบเหมือนกับน้อย

ใช่นะคะต้องให้แสงสว่างมันแบบพอเหมาะพอเจาะ
ก็คืออย่าสว่างเกินอย่ามืดเกินอย่างนี้นะคะ

นั่นที่ตอนคืนที่คุณชนะชอบไปหรือเปล่า หมอไก่ทำไมรู้
นั้นมันก็จะลายตา นะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ ใช่ค่ะอีก เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของป้าย ป้ายอยู่ หน้าร้านใช่ค่ะ ใช่ ป้ายเนี่ยควรจะแบบให้เป็นป้ายดักพลังป้ายดักลาภก็คือ ขวางไปกับแนวถนน เอาสว่างพอดีพอดี โชว์สินค้าของเรา อ่า นะคะ ค่ะ ค่ะอา ป้าย ที่จะต้องติดหน้า ร้านอย่างงี้เหรอ คะ ครับอื คือยังไงคะ

แบบตามภาพนี้เลยแบบนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะใช่
คือให้มองเป็นแนวตั้งให้เห็นชัด

ใช่ค่ะ เจ้าแห่งฮวงจุ้ยเลย เออจริงด้วยจริงด้วย ใช่ เยาวราช นี่คนเยอะมากเลยค่ะ ครับ

เรื่องของการดูห่วงจุ้ยเล็กน้อยนะคะ

แล้วนอกจากเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยทางเข้า

กวัก มีไหมคะ แหมทำหน้า
รักมากเลย นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สำคัญนะ น่ารัก

พระสังกระจาย อ๋อพระสังกระจายจะเรื่อง

สังกระจายเนี่ยภาษาจีนเขาเรียกว่าปูกุ้ยฮุก
บูกุยฮุกหมายถึงเทพเจ้าที่ไหว้แล้วรวย

เวลาที่เราจะเลือกพระสังกระจายเนี่ยเราจะต้องเลือกที่แบบหน้ายิ้ม
ยิ้ม บางองค์นี่อาจจะแบบไม่ค่อยยิ้มเราต้องเลือกที่แบบยิ้มเยอะ ยิ้ม
แบบยิ้มแฉ่งเลย ยิ้มค่ะยิ้ม ไหนลองยิ้มลองยิ้ม ก็จะมีแต่ความสุขเงินไหลมาเทมา
ได้อยู่นะ อันนี้กระจัดกระจายไปเลยค่ะ ยิ้มตอนนี้โดนโดนบ่อยนะ
ง แล้วพระสังกระจายมี

มีกี่แบบยังไงบ้างคะ ใช่ค่ะเลือกยังไงบ้าง?

อันนี้กระจายไปเลยครับยิ้มแขนแห่ง
อุ้ยคนละคำตอบเลย นอนไหมคะ?

แรง พูดเองคุณชนะไม่ได้ไม่ได้

เพราะว่าหมายถึงว่ามีลาบเข้ามาแม้แต่ในเวลานอน

ใช่ค่ะแล้วปางที่ดีลงมา

แล้วก็ดีลองมานะคะก็คือปางนั่ง

อ๋อค่ะ

ก็แสดงว่าเราต้องเมื่อยต้องเหนื่อยก่อน
ถึงจะได้เงินใช่แล้วก็หมายถึงเหมือนยอมแพ้ด้วย
ชูมือขึ้นมา อ่าปางยอมแพ้นะ อืม นั่นคือปางที่คุณควรหลีกเลี่ยง
ใช่แล้วมีอีกปางหนึ่งก็คือปางยืน อ่า ปางยืนก็ต้องหลีกเลี่ยงเหรอคะ
ใช่ค่ะบางองค์นี่แบบทั้งยืนทั้งยกเลย ยืนรอ
ถ้าสมมุติยืนเนี่ยหมายความว่าจะต้องแบบเหมือนกับอยู่ไม่ติดบ้าน
ต้องออกแสวงหาโชคลาภข้างนอกอยู่ตลอด เวลา เดิน ทางตลอด ค่ะ
ใช่ นะ คืออาจจะ ไม่เหมาะสำหรับการบูชา แล้วขออนุญาตถามต่อ
แล้วเหมาะบูชาในโอกาสอะไรคะสำหรับปางยืนยกมือ

คุณหลีกเลี่ยงทุกกรณีเลย ใช่นะเอาเป็นปางนอน
ถ้าเกิดว่าอยากที่จะบูชาพระสังกระจายให้บูชาปังที่เป็นปางนั่งหรือนอน
จะได้สบายหน่อยนะคะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอีกคะ
ที่ควรบูชาในร้านการทำมาค้าขาย

ลูกมังกรธาตุน้ำตัวเล็กนะคะน่ารัก

ถ้าสังเกตดีก็คือปีเสียจะมีปากแต่เขาไม่มีทวาร
ก็คือมีแต่กินเข้าไม่มีถ่ายออก ไม่เอาออก
อย่างเดียวทรัพย์ แล้วควรตั้งตรงไหนยังไงคะสำหรับปีเสีย ใช่ใช่ค่ะเป็นแบบ อ่าการบูชาเนี่ย
ก็ควรจะวางไว้ตรงข้างหน้าประตูเลยก็คือ เปิดประตูปุ๊บเจอปีเสียรับลูกค้าก่อน เลย ซ้ายหรือขวาก็ได้แต่คือเหมือนกับว่า เปิดประตูปุ๊บเนี่ย ให้วางเลย ค่ะ อ๋อกี่ กี่ตัวดีคะ ซ้ายขวาดีฮะ อ๋อ ค่ะ

ไหวนะ ซ้ายหรือขวาก็ได้

น้ำยังไม่ต้องแบบดอกไม้ทูบเทียนอะไรไม่ต้องเลย
มังกรก็เลยต้องบูชาด้วยน้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็วิธีการขอพร

ก่อนที่เราจะเปิดร้านเปิดอะไรเนี่ยให้เราลูบหัว

ขอให้วันนี้ทำมาค้าขึ้นนะอะไรอย่างนี้
แต่ว่าที่ห้ามลูบคือห้ามลูบปาก

ต้องรูปจากด้านบน

ใช่ค่ะใช่ วิธีการนี่สำคัญเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ควรบูชาอะไรอีกคะอาจารย์

หลายคนอาจจะแบบไปไหว้พระที่ไหนเสริมดวงอะไร

ในการที่ท่านจะให้พรมนุษย์ทุกคน

เราก็ต้องลำลึกถึงคนที่ขุดบ่อน้ำด้วย
ก็คือถ้าเรากระตันยูเนี่ยใช่กระตันยูที่ไหนก็
ใช่ค่ะการบูชาบรรพบุรุษเนี่ยเราไม่ควรจะวางไว้ในห้องรับแขกอันนี้เป็นตาม
ห้องพักก็ได้

แล้วก็การบูชาเนี่ยเราควรจะหมั่นเปลี่ยนแบบ

เหมือนเราเนี่ยเราตอนเช้าเราก็ต้องรีบออกมาแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ

คนที่รู้คุณกระตันอยู่ยังไงเนี่ยนะครับก็เจริญแน่นอน
คราวนี้เรามาเช็คกันหน่อยว่าราศีไหนในรอบปีนี้เนี่ยคุณค่ะ
จะขายดีจะรุ่งเรืองจะมีเงินล้าน

อันดับแรกก็คือชาวราศีกัน

ศีกันนะส่งผลทำให้ชาวราศีกันมีโอกาสจะได้ลาภจากการลงทุนค้าขาย ครับ

ราศีอะไรที่จะขายดีรุ่งเรืองในช่วงนี้ด้วย

หรือว่าคนแบบทำงานตอนคืนเนี่ยโอ้โหมีโอกาสประสบความสำเร็จเลย

ที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของชาวราศีกรกฎวุ่นวาย
เพราะว่ามีดาวลาหูโคจรเข้ามาในดวง

ถ้าสมมุติชาวราศีกรกฎเนี่ยขยันขันแข็งนะ

ใช่คือถ้าสมมุติขยันมีโอกาสได้จับเงินล้านแน่นอน

แล้วดวงทั้งสามราศีนี้จะอยู่ได้ประมาณกี่เดือนคะหมอไก่

โอ้ ปีเลยอะ ปีนึงเลยนะ
เฮงแน่นอนเลยสำหรับสามราศีนี้นะคะ
ก็จดเคล็ดลับการปรับฮวงจุ้ยกัน
เสริมดวงกันเข้าไปนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
เอาล่ะ ขอบคุณหมอไก่นะ เลยค่ะ

หรือว่าใครที่จะทำมาค้าขึ้นยังไงเดี๋ยว
จะมีมาให้ได้เช็คกันทุกวันศุกร์แบบนี้นะครับ